ส่วนเหตุการณ์นี้โอ้โหก็ทำเอาใจหายเหมือนกันค่ะ
ที่ประจวบคิริขันนะคะมีผู้หญิงคนนึงเขาท้องหกเดือนแล้วอะ
กระโดดลงไปในอ่างเก็บน้ำแล้วหายไปเลย
กระโดดลงไปในอ่างเก็บน้ำเพราะว่าทะเลาะกับสามี
เขาหากันอยู่โอ้โหคุณผู้ชมสองสามชั่วโมง
ท้องหกเดือนด้วยนะเนี่ยเจ้าหน้าที่มางมหามาช่วยกันหา
ใจหายกันแล้วอะแต่สุดท้ายโชคดีเจอนะคะ
ลอยคอไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ปลอดภัยดี
ลอยคอไปเป็นกิโลข้ามไปอีกฝากนึง
นี่ค่ะกู้ภัยชุดประดาน้ำมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏิวัดกุยบุรี
เขาก็มาช่วยกันค้นหานะคะเพราะว่าชาวบ้านแจ้งว่า
มีผู้หญิงกระโดดลงไปในอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำยางชุม
ตำบลหัดขามอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ลงไปแล้วหายไปเลยตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็อยู่ที่ด้านข้างสปิลเวย์
ญาติก็พยายามชี้จุดว่าเนี่ยหายไปตรงเนี้ยจุดเนี้ยจุดเนี้ย
กู้ภัยก็ช่วยกันนะคะนักประดาน้ำดำน้ำค้นหา
หากันอยู่เกือบสามชั่วโมงคุณผู้ชมไม่เจอ
กู้ภัยต้องยุติการค้นหาชั่วคราว
แล้วก็ไปเตรียมตัวมาค้นหากันใหม่อีกรอบหนึ่งในตอนเช้า
ตอนที่กำลังเก็บของจะกลับกันอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่จะกลับกันแล้ว คนบอกว่าเจอแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ไปอยู่ริมถนน
สรรอ่างเก็บน้ำห่างจากจุดที่กระโดดลงไปกิโลหนึ่งค่ะ
สภาพเธอก็เปียกปอนไปทั้งตัว นั่งหนาวสั่นอยู่นะคะ
ก็ครอบครัวก็วิ่งมามาเจอแล้วก็กอดด้วยความเป็นห่วง
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวพิมชนกอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ท้องหกเดือนอยู่ด้วยนะคะเธอก็อ่อนเพลียหนาวสั่นก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลกันก่อน
ส่งโรงพยาบาลกุยบุรีค่ะให้คุณหมอตรวจอย่างละเอียดเพราะว่าเธอท้องอยู่ด้วยนะคะ
ญาติญาติบอกว่านางสาวพิมชนกทะเลาะกับสามีน้อยใจสามีเดินลุยน้ำลงไปในอ่างเก็บน้ำ
แล้วน้ำมันลึกลงเรื่อยคุณผู้ชมญาติก็ออกตามหา สุดท้ายนางสาวพิมชนกยิ่งว่ายน้ำหนีไป
แล้วมันมืดแล้วด้วยญาติก็ว่ายน้ำตามแล้วก็ไม่เจออะคิดว่าจมน้ำเลยแจ้งกู้ภัย
สุดท้ายเธอลอยคอห่างออกไปกิโลนึงนะคะแล้วก็เดินขึ้นมาบนถนนอย่างปลอดภัย
แล้วก็โชคดีมีคนไปเจอเลยแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกคนก็โล่งอกแล้วก็ยุติการค้นหาเธอก็ปลอดภัยดีนะคะ